นะครับเพราะว่าทีมชุดนี้อาจจะไม่มีสตาร์ไปก็ทำให้การจัดการเนี่ยอาจจะดูแย่ลงไป
นะครับก็หลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยแพ้จอร์เจีย ศูนย์แปด นะครับก็ออกเดินทางจากจอร์เจีย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วถึงตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าการเดินทางใช้เวลาราวห้าชั่วโมง
ไปลงเครื่องที่ประเทศรัสเวียก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเดินทางด้วยรถบัส
เข้าประเทศเอสโซเนียนะครับอีกราวห้าชั่วโมง
แล้วก็เดินทางเข้าที่พักเนี่ยก็รวมแล้วกว่าสิบเอ็ดชั่วโมง
แล้วก็มีข่าวมานะครับว่าระหว่างทางเนี่ยบรรดานักเตะเนี่ยต้องขอให้ อ่ารถบัส
หยุดเพื่อลงไปซื้อของกินนะครับในการรองท้องเพราะว่าทนหิวไม่ไหว
นะครับแล้วก็เตรียมที่จะแข่งขันกับเอสโตเนีย
วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับ
เวลาห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ก็เขาบอกว่าทำไมถึงไม่บินตรงเลยนะครับ
เพราะว่าน่านฟ้าที่ประเทศยูเครน
ซึ่งเป็นประเทศระหว่างทางเนี่ยมันปิดนะครับ ครับ
คนเอสโตเนียแนะนำให้ลงที่ลัตเวีย

ถ้ามีการติดต่อประสานงานกันล่วงหน้าแบบหลายๆเดือนนะครับ
ก็มีมีรายงานด้วยว่าขากลับเนี่ยต้องนั่งเรือจากทางเอสโตเนียไปฟินแลนด์ สองชั่วโมง ครับ อืม
แล้วก็ จากฟินแลนด์เนี่ยบินไปกาตาร์แล้วก็จากกาตาร์เนี่ยถึงบินกลับไทย โอ้โหโอ้โห
ก็สามต่อเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับเรื่องของระบบการจัดการหลังจากทัวร์นาเมนต์นี้
จากนั้นนะครับมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยได้ให้นักกีฬานะยกเลิกซ้อมนะครับ
ให้ฟื้นฟูร่างกายหลังเดินทางยาวนานมากนะครับ
ก็ปรับโปรแกรมให้ลงสระน้ำแทนครับ
มาโน่ให้สัมภาษณ์ว่าที่ผ่านมาเดินทางกันยาวนานจริงๆ
สิ่งสำคัญเนี่ยคือการฟื้นฟูร่างกายนักเตะให้ดี
วันนี้ถึงค่อยลงซ้อมแบบปกติอีกครั้งหนึ่งครับ
และจะดูว่าร่างกายนักเตะเนี่ยเป็นอย่างไร
ตนก็บอกกับนักเตะว่าให้ลืมผลงานจากเกมที่แพ้จอร์เจีย

จำเป็นจะต้องกลับมาให้ได้ในเกมกับเอสโตเนีย
เพื่อโชว์ผลงานให้ทุกคนได้เห็นครับ ครับ

อย่างทางเมซิเจชนาธิปสงกระสิน
นักเตะทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ก็เปิดใจนะครับ
ถึงการที่ทีมชาติไทยเนี่ยแพ้จอร์เจียยับเยินว่า

แล้วก็พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ
ก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยสู้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
คนอื่นก็อยากให้กำลังใจด้วย

โดยชนะทิพย์เนี่ยก็ยังได้ขอโทษแฟนบอลที่เป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้ศรัทธาฟุตบอลไทยเป็นแบบนี้นะครับ
นอกจากนี้ทางชนะทิพย์เนี่ยที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้

ก็ตอบถึงความฟิตก่อนที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะมีโปรแกรมฟุตบอลโลก

นัดแรกไทยเจอกับจีนเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ชนะทิพย์บอกว่าสภาพร่างกายไม่มีปัญหา
แล้วก็มีชื่อติดก็พร้อมลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับ

เพื่อคว้าชัยชนะให้กับทีมชาติไทยให้ได้นะครับ

ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผมเองก็เป็นหนึ่งในแฟนบอลช้างศึกนะครับ ก็ให้กำลังใจ ก็ให้กำลังใจแค่เพื่อนนะครับนุกแล้วก็เต้อะไรเงี้ยที่เขาอาจจะอยู่ บี จี เพราะคนอื่นก็อาจจะไม่ได้แบบสนิทมากขนาดนี้ก็ให้กำลังใจสิ่งสิ่งเดียวที่จะให้ก็คือกำลังใจครับก็แน่นอนว่าถ้าผมติดไปก็แน่นอนจะเอาชัยชนะแล้วก็พร้อม

เตรียมเชียร์ไทยให้กึกก้องกันต่อครับ
รวมพลังส่งแรงใจเชียร์ทัพช้างศึกฟุตบอลชาย

อังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติเอสโตเนีย
ก็เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบ คิกออฟเวลา ห้าทุ่มนะครับ
ย้ำอีกครั้งครับมาร่วมเชียร์ไทยให้กึกก้อง
ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกันเยอะๆนะครับ
ก็หวังว่านัดนี้ไทยก็อยากจะให้โชว์ฟอร์มให้อย่างดีนะครับ
เพราะว่ากู้ศรัทธากลับมาให้ได้นะครับ
แม้ว่าจะเจอกับทางเอสโตเนียช่วงหลังเนี่ยเขาก็ฟอร์มไม่ดีด้วย ครับ